หิวมากก็อารมณ์ร้อนขึ้นมาเหมือนกันนะฮะพาไปทานข้าวแกงราคาถูกที่นครปฐม
สิบบาทเท่านั้นสำหรับคนที่มีเงิน
แต่ถ้าคุณไปกินแล้วไม่มีเงินเขาให้กินฟรี หรอ
กินฟรีอิ่มจังตังไม่มีก็กินฟรีเข้าไปเลย

นั่นสิครับร้านข้าวแกงสิบบาทคือร้านอิ่มจัง
ตั้งอยู่ในเขตวัดอ้อน้อยในตำบลทุ่งขวาง

นายบรรเจิดนวลเอี่ยมเจ้าของร้านบอกว่าเปิดข้าวแกงมา
นี่ร้านบุฟเฟ่เลยสิบบาทเท่านั้นถ้าไม่มีเงินก็กินฟรีไปเลย
เปิดมาตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมแบบนี้
ได้รับความสนใจจากลูกค้ามากอุดหนุนไม่ขาดสายเลย
เปิดเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองวันอังคารถึงวันอาทิตย์
แค่วันจันทร์นะครับแต่ละเมนูก็จะมี เจ็ดถึงสิบ อย่างด้วยกันให้เลือกกินเลย
ผลไม้ก็มีของหวานก็มีสับเปลี่ยนกันไป
วัตถุดิบนำมาประกอบนั้นได้มาจากวัดอ้อน้อยนี่แหละ
แล้วบางส่วนคนใจบุญก็บริจาคมาให้ค่ะมีแม่ครัวจิตอาสาด้วย
แถวหนึ่งสามสิบบาท นี่นี่เห็นไหมขนมอะไรขนมกล้วยใช่ไหม ดีจังมีกับกี่อย่างคะ มีกับ
มีข้าวอาหารถูกต้องครับเขามีข้าวให้มีกับข้าวให้อีกสองอย่าง
ถ้าเกิดส่งแบบนี้ก็สามสิบบาท โอ้ดีจังนะคะ
จากที่นครปฐมพาไปดูที่นครสวรรค์หน่อยค่ะคุณผู้ชม
พาไปกินลูกชิ้นยามดึกที่ร้านป้าเนา
อยู่ที่ตำบลบ้านแก่งที่อำเภอเมืองนครสวรรค์

แต่ดูสิคนต่อคิวซื้อลูกชิ้นกันยาวแน่นร้านเลย
คือมันเป็นของเด็ดของดียามดึกเลยนะคะเนี่ย
ลูกชิ้นชุบแป้งทอดกรอบแล้วก็หอม

นี่เขาเปิดขายตั้งแต่สามทุ่มจนถึงตีสามนะ
เนาเนี่ยอายุหกสิบสามปีแล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าป้า
ลูกชิ้นชุบแป้งทอดมาสี่สิบสองปีแล้วจ้ะ
ขายไม้ละห้าบาทมีหมดเลย
ลูกชิ้นหมูหมูยอใส่กรอกลูกชิ้นปลา
ป้าทอดใหม่ร้อน
น้ำจิ้มรสเด็ดอร่อยกำลังดี

อยากให้ปิดท้ายด้วยน้ำมะนาวคันสด
เลือกระดับความเปรี้ยวได้ด้วยนะจ๊ะ
ราคาก็ สิบห้าถึงยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง

อะไร เปรี้ยว เออ วันหลังก็ฝากนักข่าวเวลาไปทำแล้ว
หยิบมาฝากเราสักไม้สองไม้มาตั้งตรงนี้เลย
จะได้แบบกินไปด้วยเล่าข่าวไปด้วย
ใช่นี่ป้าเนาให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วยนะคะ
เผื่อใครจะตามไปกินนะคะ

ร้านอยู่หาไม่ยากอยู่ตามถนนนครสวรรค์บ้านแก่งนั่นเอง